วันนี้เปิดเผยว่าหลังจากที่ทางกระทรวงได้ส่งหลักฐานเป็นคลิปวีดีโอเป็นภาพนิ่ง
ซึ่งเป็นการนำเสนอข่าวของสำนักข่าวห้าแห่งไปยังศาล
หลังพบเข้าข่ายความผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่
ก็คือการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จและฝ่าฝืนคำสั่งหัวหน้าผู้รับผิดชอบ
ในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
ส่วนสำนักข่าวอื่นอีกสี่แห่งนะครับซึ่งส่งหลักฐานไปพร้อมกัน
คือการปิดในครั้งนี้เป็นการปิดแพลตฟอร์มก็คือช่องทางการออกอากาศทางออนไลน์ของเขานะครับ
แต่ถ้าพบความผิดอีกก็จะถูกฟ้องอีกลักษณะแบบนี้
ก็จะเป็นการวนไปลักษณะแบบนี้นะครับ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีนะครับ
ได้ตอบคำถามเรื่องนี้นะครับยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้ต้องการคุกคาม
หรือว่าริดรอนสิทธิสื่อแต่จำเป็นต้องปิดสื่อที่มีลักษณะเข้าข่ายยุโยงปลุกปั่น
สร้างความแตกแยกให้กับประเทศในสถานการณ์ที่มีความขัดแย้ง
ก็ได้มอบหมายแล้วก็สั่งการไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการ
แต่ก็ขอให้ทบทวนคำสั่งระงับการออกอากาศต่าง
โดยให้คำนึงถึงสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชนเป็นสำคัญ
ยกเว้นบางกรณีบางสื่อที่เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ
ดเบือนยุโยงปลุกปั่นล้ำเส้น ก้าวล่วงสิทธิตามกฎหมายของผู้อื่น
ที่ขอให้ตำรวจยึดหลักดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่ก็ขอให้ดูเป็นเรื่องไป

ขณะเดียวกันนะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามเรื่องที่สารสั่งให้ปิด
พลเอกประยุทธ์ไม่ได้ตอบเรื่องนี้นะฮะ
ก็มีสีหน้าเคร่งเครียดนะครับตามรายงานนะครับ
แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้ได้พูดไปหมดแล้ว โดยขอให้เจ้าที่ตำรวจทบทวนคำสั่งระงับการออกอากาศต่างๆโดยขอพิจารณาคำนึงถึงสิทธิและเสรีภาพของสื่อมวลชนเป็นสำคัญนะครับยกเว้นแบบบางกรณีที่เผยเผยแพร่ข้อมูลเท็จบิดเบือนนะยุยงปลูกปั่นมาตลอดเวลา นะที่มีความชัดเจนเฟคนิวอันนี้ก็จำเป็นนะครับ ที่นำเสนอข่าวที่ตั้งใจจะบิดเบือนล้ำเส้นก้าวล่วง
ของผู้อื่นก็ขอให้เจ้าที่ตำรวจยึดหลักการตามกฎหมาย

โดยขอให้ครั้งนี้ เป็นเรื่องของการทำความเข้าใจนะครับ
ส่วนบางอันที่จำเป็นต้องปิดตามคำสั่งก็ต้องปิดนะครับ

หน้าที่ของของผมแล้วก็พวกเราทุกคนก็คือ

กำจัดการกระทำที่มีเจตนาร้ายกับประเทศ
นั่นคือสิ่งที่เราต้องไม่ยอมรับให้เกิดขึ้นนะครับ
ผมไม่ต้องการไปละเมิดสิทธิของใคร แต่ท่านจะต้องระมัดระวังการละเมิดสิทธิผู้อื่นนะครับ ขณะที่ทาง Voice ที วี เองเขาก็ยืนยันเรื่องสิทธิเสรีภาพในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารของเขานะฮะ แล้วก็บอกว่าเรื่องของแพลตฟอร์มต่างๆเดี๋ยวก็จะดำเนินการตามช่องทางช่องทางของเขาต่อไปส่วนเรื่องที่มีผู้ไปยื่นร้องต่อศาลนะครับ ค่ะ
ให้เพิกถอนเกี่ยวกับเรื่องของคำสั่งพรกฉุกเฉินที่นายกออกเอาไว้นะครับศาล นัดฟังคำสั่งนะครับ